คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดสถานการณ์
อยู่ที่วัดพระธรรมกายนะคะต้องรอดูความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าหมายค้นออกมาสองวันแล้ว
วันนี้เป็นวันที่สองยังเหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นนะคะ
ซึ่งยังคงไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกาย
แต่อย่างใดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจรถตู้ค่ะ
เพื่อป้องกันมือที่สามที่อาจจะมาสร้างสถานการณ์
ส่วนที่ประตูเจ็ดของวัดพระธรรมกายตอนนี้
ก็เปิดให้เข้าออกได้เพียงด้านเดียว
เราไปตรวจสอบบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะ
ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังคงตั้งด่านตรวจที่ถนนคลองหลวงนะครับ
เพื่อตรวจค้นรถตู้ที่จะเข้ามายังบริเวณวัดวัดพระธรรมกายนะครับ
แล้วก็ได้มีการตรวจค้นเนี่ยเพื่อป้องกันบุคคลที่สาม
เข้ามาสร้างสถานการณ์ในพื้นที่วัด
นอกจากนี้นะครับบริเวณรอบวัดเองในขณะ
ไร้วี่แววของเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกุมพระธรรมชโย
และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับรองอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ
ซึ่งเป็นอดีตรองอธิบดีนะครับได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์
ในข้อหาหมิ่นประมาทกับนายองค์อาจ
โฆษกศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย

บริเวณถนนคลองหลวงเพื่อตรวจค้นรถตู้

และรถที่มีการขนผู้โดยสารมาจำนวนมากนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการตรวจค้นอาวุธและสิ่งต่าง

เข้าไปสร้างสถานการณ์ในพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ส่วนบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายบริเวณประตู
ฝั่งถนนคลองหลวงที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่เคยเปิดให้เข้าออกวัดปกติ
พบว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงขณะนี้
เจ้าหน้าที่วัดเปิดประตูเพียงด้านเดียว
และอนุญาตให้เฉพาะศิษยานุสิตเข้าออกวัดเท่านั้น
โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูรถทุกคันที่เข้าออก
หลังสารอนุมัติหมายค้นวัดพระธรรมกาย
ดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคม
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับนายวิทูลชลายณนาวิน
ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพถ่ายทางอากาศของศาลยุติธรรม
หรืออดีตรองอธิบดีกรมป่าไม้
พร้อมด้วยตำรวจป้องกันและปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
เข้าแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายองค์อาจ
ธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงในข้อหามินประมาท

หลังนายองค์อาจแถลงสื่อต่อสื่อมวลชนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ว่านายวิทูลได้ถูกให้ออกจากราชการ
เนื่องจากวิเคราะห์แผนที่ทางอากาศบิดเบือน
จึงไม่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ทำหน้าที่วิเคราะห์แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ

และสถานปฏิบัติธรรมสวนป่าหิมวัน

นำมาสู่การออกหมายจับพระธรรมชโย
ในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าดังกล่าว

เพราะว่าไม่เคย มี เรื่องกรณีอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
เพราะทำงานมาตั้งปีสามสี่จนถึงปัจจุบัน
ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เชี่ยวชาญของศาล
ตั้งสมัยยังเป็นกระทรวงยุติธรรมอยู่

ก็มีการโอนคณะผู้เชี่ยวชาญมาอยู่
สังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมนะฮะ

สาม สี่ ทำตามหลักวิชาการนะครับ
แล้วก็ความผิดที่จริงที่เขากล่าวอ้างว่าที่ที่ภูเรือจังหวัดเลย
แล้วก็ที่โคราชเนี่ย

แปรภาพทั้งสำรวจ
แล้วก็สอบถามผู้เกี่ยวข้องนะฮะว่ามันมีลำลางไหม
มันมีมันมีอ่างน้ำอยู่ข้างหลัง
น้ำมันจะไหลผ่านสิ่งปลูกสร้างไปรวมกันอยู่ที่นั่น
นายวิทูลชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความผิด
ภายในกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม

ซึ่งจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้ถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ในการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด

ก็ยังคงพบว่ามีรถยนต์นั้นเข้าออกวัดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ของวัดนั้น
ยังคงดูรถทุกคันที่เข้าออกภายในวัด

นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ